อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพี่ยามเนี่ยค่ะถูกคนร้ายใช้เหล็กแป๊บตีศีรษะจนเสียชีวิต
แต่เขาบอกว่าที่มาที่ไปเป็นเพราะว่านอกรั้วโรงเรียนมันมีต้นกระท่อมถูกปลูกอยู่
แล้วคนร้ายน่าจะออกไปเก็บใบกระท่อมแต่ว่าพี่ยามคงไปเห็นแล้วไปตักเตือน
อันนี้ยังเป็นข้อสันนิษฐานอยู่นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปทุมธานีค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่พบศพนายปริญญาอุ่นทรัพย์หรือนายโน้ตอายุ สามสิบหก ปี
นอนตะแคงเสียชีวิตอยู่ข้างรั้วลวดหนามของโรงเรียนนะคะ
สภาพศพไม่สวมเสื้อที่ศีรษะมีบาดแผลถูกของแข็งตีจนกระโหลกศีรษะแตก

ใกล้กันมีเหล็กแป๊บกลมยาวหกสิบสี่เซนติเมตรเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
สอบถามนายทัศนัยทาเอื้อเพื่อนรอปภด้วยกันเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะมาเข้ากะต่อจากนายปริญญา

พอเดินดูรอบก็เห็นนายปริญญานอนเป็นศพอยู่แล้วค่ะ
เขาบอกว่านอกรั้วตรงนั้นเนี่ยมันมีต้นกระท่อมถูกปลูกอยู่

ก็เลยเหมือนกับมีปากเสียงการเตือนกันไปหลายครั้งแล้ว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูปรากฏว่า
ตีสี่ตอนที่นายปริญญายังมีชีวิตอยู่นะคะ
โทรไปแจ้งตำรวจบอกว่ามีคนร้ายมาก่อกวนในโรงเรียน
แต่ตอนมาถึงเนี่ยเจอนายปริญญายืนอยู่คนเดียว
แล้วก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปแล้ว
จนกระทั่งตีห้าตำรวจโทรศัพท์

ก็ปรากฏว่านายปริญญาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ

หนึ่งที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
แล้วแต่ยังไม่สามารถสอบปากคำได้เพราะว่าผู้ชาย
อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งนะคะก็ต้องนำตัวไปสงบสติ
อารมณ์ที่ห้องคุมขังก่อนส่วนน้องสาวของผู้
ต้องสงสัยเองก็เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม